My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ท็อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
วนจันทร์อีกแล้ว

ชอบวันจันทร์มากชอบมากเลย

เป็นยังไงวะแล้วการงาน

หยุดแม่ อะไรลูก นี่มาหนังสือพิมพ์ของสัปดาห์ที่แล้วมันเก่าแล้วมโนมโนนี่นี่นี่
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยดวงไงนี่ อย่าไปเชื่อต้องอัปเดต ไม่แน่นะ แม่อาจจะ
เงินไม่ดีรักไม่ดีสุขภาพไม่ดีชีวิตไม่ดี

ไม่ได้แช่งแต่แม่ต้องอัปเดตดวง

แม่คะไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะวันนี้วันอะไร

เราก็จัดให้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะจะพา
คุณผู้ชมนะคะมาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์

นั่นก็คืออาจารย์คทาชินบัญชรค่ะ

ประเด็นโหราแซ่บของเราวันนี้

กับประเด็นที่ว่าในช่วงนี้
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน
มีเกณฑ์ ดวงการเงินพินาศ
คุณพระ แม่วินาศสันตโลกันไปหมด

เราเอาตัวรอด เอาอย่างนี้แต่ว่าแบบมันก็ไม่ควรพินาศไง
แต่แม่บอกเลยว่าตอนนี้นะเราทุกคนละสำละสายกันมาก
แต่ว่าถ้าเกิดเตรียมมาแบบจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้
แม่เริ่มคันแล้วล่ะ คุณแม่คันขึ้นมา แล้ว แม่คันอะ คันอะไรคันอะไร แม่เป็น อะไรแม่เป็นอะไร คันอะไรอะแม่
มันคันปากไง อยากจะเมาส์กับเขาอยากจะเมาส์กับอาจารย์คฑาลูกอย่าไปคิดมากเราต้องเมาเรื่องนี้นะ อ๋อคันปาก เรา
เราเมาส์เลยไหมเราเมาส์เลยไหมช่วงนี้เลยนะ
ช่วงโหราแซ่บ โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับ
เอาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เลยนะ
หนุ่มสาวคนไหนนะคะที่เกิดเดือนต่อไปนี้
การงานการเงินความรักจะเป็นยังไงบ้าง
เดือนมิถุนายนมกราคมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ผู้เกิดเดือนมิถุนาได้ภารีได้ชัยพระลักษณ์ต้องหอก
อันนี้ไพ่สำหรับนี้ไม่เคยได้ยินเลย
เออแล้วนี่คิดดูนี่นี่ของใครราศีใคร

เออเป็นเดือนมิถุนาผู้เกิดเดือนมิถุนาพระลักษณ์ต้องหอก คืออะไรคะ

พระรามแล้วโดนหอกแทง เออเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังก็ต้องเจ็บเออต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ระวัง

กับเรื่องของบาดแผลต่างแต่พาลีได้ชัย ก็ต้องได้ของสิได้ชัย
ได้ชัยชนะประสบความสำเร็จการสอบการแข่งขันการเงิน

แต่ว่าต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุก็อย่าหักโหม

เรื่องความรักเด่นมากเพราะว่าภารีได้ชัย
เพราะฉะนั้นเกิดว่ามีศึกชิงนางขึ้นมา

แต่ว่าแฟนเห็นใจมาเยี่ยมเลยเกิดเป็นความรัก

ขอเป็นหอกเล็กอย่าเป็นน้ำกรดนะ

จิ้มฟันเล็กละกัน เออ
ต้องระวังแต่ไม่ต้องกังวลอีกแล้ว

อาจารย์หนูจะบอกนะว่ามีคาถาทีไรแม่จำไม่ได้ทุกที จะไปท่
หาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควติมะอะอุ
ม้าอูนี่คือพ่วงอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้
สวาหะสวาหายะนี่คือพ่วง

ลัง ท่องสักเที่ยวหนึ่ง ท่องกี่เที่ยวคะ
ห้องเอาไว้ป้องกันแต่ถ้าเจอปุ๊บพบแพทย์ เดือนกรกฎาคม
ผู้เกิดเดือนกรกฎาคม
พระรามตามหานางสีดา ท้าวมาลี ราชกับ วรา
แสดงว่าความรักยังขำๆอยู่ หรือว่าใครที่มีอยู่ก็ต้องให้เวลากับเขาหน่อย อ๋อเพราะยังต้องตามหาอยู่
หรือว่าอาจจะยังไม่ใช่นะหรือว่าคบหาดูใจกันไปก่อน
อย่าไปชิงสุกก่อนหามอย่าไปกินก่อนแต่ง

เรื่องงานล้ำเลิศมากเพราะว่าได้เจ้าชายคาทา

แสดงว่าผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมเนี่ยประสบผลสำเร็จมากโดยเฉพาะงานประจำ
และงานเกี่ยวกับบันเทิงมีเกียรติยศชื่อเสียงสุด
อย่างนี้เรื่องเงินก็ต้องดีด้วย
นี่เลยก่อนเดือนเกิดเพราะว่าช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนาใช่ไหม
พอเดือนเกิดกรกฎาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปทำบุญไปบริจาค
ค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัด
เพิ่มพลังแสงสว่างให้ชีวิต

เดือนสิงหาคมได้เสนาวานอน

ลงทันฮนุมานได้ห้าเหรียญ
แปลว่าใช้เงินเยอะมาก
ผู้เกิดเดือนสิงหาคมจะใช้เงินเก่งมาก
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นจะขายอะไรนะลองกอง ทุเรียน ขนม จีน ปูส เป็นสวนเลย ต้องรีบขายเลย เพราะเขาบอกว่า เขาเรียกว่าเงินเข้ามากเงินออก มาก ไม่ ค่อยเหลือเก็บลองกองทุเรียนแล้วก็ไปโอ๊ยเขามีหมด สละละ กรรมอะไร โอ้ย สละ ช่วงนั้นขายเป็นสวนอ๋อรีบขายอ๋อ ออก มาก ไปซื้อ ปุ๋ย
แล้วเสนาวานอนล่ะคะเรื่องความเรื่อง
น้ำเข้าเข้าเข้าสวนด้วย เดอะสตาร์แปลว่าสิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากได้อะไรสามีซื้อให้
สิงหาคมนี่คือ การงานการเงินดีมากเดอะสตาร์ ความรักดี ได้เดอะสตาร์ เออ ความรักดีมากแต่การเงินต้องโดนลงทัณฑ์คือเข้าเยอะออกเยอะ ไม่เหลือเก็บ เข้าเยอะ ไม่เหลือ
แต่ว่าได้ของดีจากสามีจากคนรัก ต่อไปค่ะเดือนกันยายนค่ะ ผู้เกิดเดือนกันยายนไม่มีพลาดเลยกลัวเทค
ถูกต้องผู้ที่เกิดเดือนกันยายน แม่อ่านอ่าน นางสีดาเก้าเหรียญ สิบดาบ พาลีเจรจา
จะคุยกันแต่งงานเมื่อไหร่มีบุตรจะซื้อบ้านคุยกันรับรองรู้เรื่องนะ
ต่อไปเก้าเหรียญอันนี้ได้เงินผู้ที่เกิดเดือนกันยาได้เงินก้อนใหญ่
แล้วก็ได้เงินจากความสามารถของตัวเองเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยเขาบอกว่าราบรื่น เพราะฉะนั้น
วดคาถาหัวใจพระศิวลีหน่อย สี่สี่ตัวจำสั้น ๆนะชาลิติ ต่อไปผู้ที่เกิดเดือนตุลาคม อุ้มลูกเห็นไหม สามลูกเลย สาม ว่า เวอร์ ค่ะ ค่ะ ได้สามประสูตรกับ

ใครที่อยากจะมีบุตรต้องทำการบ้านแล้ว
ถึงยี่สิบหกจัดเต็มเลย
แต่ถ้าลูกเราเกิดเดือนตุลาแล้วไม่ใช่วัยที่ควรจะมีบุตรนะคะ
ก็แปลว่าเขาจะได้เกิดอะไรใหม่

จากมหกกำลังขึ้นมหาวิทยาลัย
คือต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิต
และเป็นไปในทางที่เกิดวิศวกรสถาปนิกสร้างบ้านสร้างเรือน

เป็นช่วงเวลาที่ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับสถาปนิกวิศวกร
แล้วก็พวกทำธุรกิจฮาร์ดแวร์ธุรกิจก่อสร้าง
ช่วงนี้เลิศมากดีที่สุดนะครับ

อาจจะเป็นเรื่องของน้ำร้อนลวก
แม่แม่ไม่ได้เกิดตุลานะคะ ลูกชายเหรอ ไม่ลูกชาย

โอเคตอนนี้นะคะก็โอ้โหทำนายมาแต่ว่ามันยังไม่หมดคุณผู้ชม

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าต่อค่ะ